ยังฝากร้านได้อยู่นะอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยร่วมก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันกับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้ โค วิด สู้ โค วิด
ที่มาพร้อมกับคอนเซ็ปต์ของร้านคืออาหารดีเท่ากับสุขภาพดี
บอกเลยว่าแต่ละเมนูของเขามีทั้งโปรตีนวิตามินครบลดแป้งลดโซเดียมไม่ใส่ผงชูรส อร่อย
แถมได้มาตรฐานฮาลาลด้วยนะครับและยังเข้าร่วมโครงการรัฐทุกโครงการคนละครึ่งหรืออะไรก็ตามเข้าร่วมหมดนะครับ
ใครสนใจอยากสั่งซื้อสามารถซื้อได้ทางช่องทางที่เราขึ้นให้หน้าจอ
ขี้เกียจจอดจังเลยถ่ายรูปไปเลยครับ

ส่วนใครที่จดไม่ทันถ่ายรูปไม่ทันอยากจะสั่งมาทาน
รวมไปถึงคุณผู้ชมที่อยากจะให้พวกเราไทยรัฐทีวีช่วยโปรโมทร้านนะคะ
คุณผู้ชมค่ะเราก็จะให้คุณผู้ชมได้มาโปรโมทร้านกันฟรีไม่เสียสตุ้งสตางค์นะคะ
ส่งข้อมูลกันมาได้สำหรับพ่อค้าแม่ค้านะคะ